แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องฝักจากจังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้โดยเวลาไขกุญแจแต่ละดอกนั้นนะครับก็คือยี่สิบวินาทีซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นนะครับจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ วันนี้มีแต่ได้กับ

ก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองก็ออกงมเหวไปช่วยกันทางบ้านเลย ค่าตายใช้แรงไม่ค่อยได้มากก็ต้องไปหนักข้างขวาเยอะ พอใช้ ข้างขวาหนักมากๆมันก็ทำให้ป
ดให้เมื่อยให้ชาแรง

มีมั้ง ก็ทำไปเท่าที่

ถ้าจะลุ้นเงินล้านต้องลุ้นให้ถูก
สีฟ้านะครับสติ๊กเกอร์คำสั่งเมียนี้เมียใส่ชุดสีฟ้านะครับ
ทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครอบครัวของน้องฝักนะครับจากสุพรรณบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ข้อแรกเองนะหลุดออกมาแทบจะกรี๊ดเลยอะระวังตกเก้าอี้นะลูก
จับไว้นะยึดเอาไว้ให้ดีนะดีใจได้ดีใจให้เต็มที่เลยลูก
อยากเห็นรอยยิ้มเหมือนกันมีความสุขไปด้วยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องกำผักครับ
แห้วตอนกลางคืนก็ยุงก็กัดตอนกลางวัน
แดดก็ร้อนเวลาเจอแดดร้อนๆนะนะเหมือนว่ามันจะวูบไปอย่างเงี้ยพอเป็นเราก็นั่งนั่งพักแป๊บนึงพอดีขึ้นก็ค่อยลุกมางมไม้จ้ะ โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือจัดผักห้าชนิดพร้อมขายอย่างละห้าชุด
ภายในเวลาสามนาทีแม่แอ๋ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ ได้ ได้ครับ ดีใจ ดีใจ ระทึกไหมเวลาเนี่ย
ลุ้นไหม ลุ้นนะเพราะว่าแม่ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ ลุ้นจ้ะ
เอาละฮะสองข้อผ่านไปแล้วนะครับครึ่งทางครอบครัวของน้องฝัก
สุพรรณบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

สองดอก

ช่วยทำงานบ้านให้เขาด้วย
ช่วยที่หนูพอทำได้ด้วยจ้ะ

พยานพญาติพยายามพยาง

เรียงลำดับให้ถูกต้องตามพจนานุกรมได้อย่างไร
พยางค์พพยายาม พยาธิพยาน
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทนะครับถูกไม่ถูก ผิดนะครับ
เพราะว่าตัวเลือกที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สี่นะฮะ
เรียงว่าพยางพญาติพยานพยายามครับ
ตอนนี้นะฮะครอบครัวของน้องฝักจากสุพรรณบุรีได้รับทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ตัวหนูเองก็ตอนนี้ก็ ตั้งท้องได้ห้าเดือนค่ะ
แล้วก็ได้เลิกลากับแฟนเขามีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อำเภอใดในจังหวัดสุพรรณบุรี
มีพื้นที่เล็กที่สุด

ถูกข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทนะฮะ
แล้วก็ได้ลุ้นตู้โบนัสสามตู้ด้วยนะครับ
ผิด

อำเภอที่มีพื้นที่เล็กที่สุดของสุพรรณบุรี

โดยมีพื้นที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร

ครอบครัวของน้องผักจากสุพรรณบุรีทำไปได้สองข้อนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
สมาชิกในครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจ

กุญแจนี้จะมีโบนัสรออยู่หลังตู้
เพราะฉะนั้นกุญแจต่อชีวิตดอกแรกเป็นใครครับ

พี่ขอให้ไขครั้งเดียวแล้วก็ออกเลย

นะครับแต่ถ้าขายไม่ออกต้องรีบเปลี่ยนตู้ทันที

ดอกแรกนี้น้องฝักจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
อีกหนึ่งดอกเป็นของน้องนิชานิชา

แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
สองดอกรวมกันเป็นสี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด

ไม่ออกไปเลย

โอ้โหสี่ตู้ไข่ครบหมดเลยนะฮะเอาออกแล้วหนึ่งตู้ไป

วันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่เริ่มจากตู้ที่สี่นะฮะ
ว่าครอบครัวน้องฝักจากสุพรรณบุรีจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ขอให้ได้ดังนั้นนะฮะ

ลูกใครอะ
ตู้ของน้องฝักครับตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูซิว่าหนึ่งหมื่นอยู่ที่ตู้ไหนนะฮะ

บาทอยู่นี่เองนะครับ
ตู้โบนัสหมายเลขสามครับ

ครอบครัวของน้องฝักนะฮะจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
พร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

รายการของเราก็เปรียบเหมือนสะพานบุญ

สำหรับกำลังใจของคนในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
แต่สำหรับกำลังใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ที่จะมอบให้แต่ละครอบครัวก็สำคัญเช่นกัน
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องฝักจากสุพรรณบุรีเอาไว้
ให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณาอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตั้งแต่โรคโควิดระบาดรับจ้างทำงานที่ไหนก็ไม่ได้
ลูกสาวคนโตก็ไม่มีงานทำ
เมื่อเกิดวิกฤตเราก็ต้องดิ้นลนต่อไป
ตอนนี้เราจะเริ่มเพาะเห็ดฟางแต่ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่
ลุงก็พยายามสอนให้ให้หลานประกอบอาชีพได้
เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาได้กี่ปี
บรรจุเห็ดทอดกรอบภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

โปรดติดตามตอนต่อไป